มือใหม่นะวัย ยี่สิบเก้า ปี
เธอไปทำคลอดก็คลอดลูกแบบธรรมชาติ

แต่ปรากฏว่าพอกลับบ้านมาคุณผู้ชมเธอมีอาการแปลกๆคือ

ตอนแรกเธอก็ไม่แน่ใจเอ๊ะเป็นอะไรทำไมมันปวดปวด หน่วงๆที่ท้องอะอ้อ
เธอก็เลยลองเช็คล้วงมือเข้าไปเช็คดู

นี่เพิ่งอ่านไปอาทิตย์ที่แล้วที่บอกว่าลืมผ้าก๊อตแล้วก็
ข่าวใหม่ฮะ อันนี้ข่าวใหม่ฮะ นี่คุณผู้ชมผ้าก๊อตอันเนี้ยโอ้โห เอ้า โอ้โห
ส่วนหนึ่งนะขอโทษนะ กลิ่นเนี่ยอ่ากลิ่นนะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณก้อยครับคุณแม่มือใหม่วัยยี่สิบเก้าที่มาร้องเรียนกับทีมข่าวเราเลยนะว่า
เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเธอไปคลอดที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในเชียงราย

คนละข่าวกันจริงด้วยเพราะว่าอีกข่าวที่เล่าไปนี่คือปลายเดือนพฤษภา

เมษา พอเธอคลอดแล้วก็มีอาการผิดปกติปัสสาวะไม่ค่อยออกเธอพยายามเบ่งแรง โอ้โห
ตอนแรกเนี่ยมีผ้าก๊อตหลุดออกมาก่อนชิ้นหนึ่งนะ ตอนนั้นเธอเข้าใจว่าอ๋อหมออาจจะอุดผ้าก๊อตเอาไว้เพื่อซับเลือดในช่องคลอด อือ ๆ ๆ ค่ะ ๆ
พอหลุดออกมาก้อนหนึ่งก็สบายใจคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว

ปรากฏว่ากลับบ้านมาได้สองเดือนครับ
จาก ยี่สิบสาม เมษาพฤษภามิถุนาคุณผู้ชม
เริ่มมีอาการปวดหน่วงที่ท้องตัดสินใจ

ผ้าก๊อตอีกก้อนอุดอยู่ครับ
เนี่ยเป็นก้อนด้านซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
กลิ่นก็มาสีก็คล้ำแบบนี้
ไปปรึกษาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน
คุณหมอบอก คุณก้อย ช่อง คลอดคุณ ก้อยเนี่ย มีหนองนะในช่องคลอดแล้วแล้วหมอ เขาก็เลยขออนุญาต ตรวจ ภายใน
คุณหมอก็เลยฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้ยามาทาน
แต่เธอไม่สบายใจครับเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ถามคนอื่นว่า

ไม่ปกติ ไม่ปกติแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
กระทั่งเจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลรัฐที่เธอไปคลอดเนี่ย
เห็นโพสต์เธอเข้า ติดต่อมาถามอาการคุณก้อยเลย
คุณก้อยมาคุณมาที่โรงพยาบาลนะเดี๋ยวจะตรวจให้อย่างละเอียด
ก็มีการพูดคุยกันเรื่องการเยียวยาครับ
อย่างไรก็ตามคุณก้อยก็เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียน
สาธารณสุขจังหวัดเพื่อให้ช่วยตรวจสอบ
เนื่องจากว่าเธอเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่บกพร่องของเจ้าหน้าที่ครับค่ะ
อยากให้มีการเพิ่มความรอบครอบระมัดระวังมากกว่านี้
ไม่ให้มันเกิดแบบนี้อีกนะครับ
ส่วนเรื่องการเยียวยาการรับผิดชอบอะไร
เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมาน่าจะมีการรายงานเพิ่มเติมนะครับ

เหตุการณ์ก่อนก็เขาออกมาแถลงก็ยอมรับความผิดพลาดแล้ว
ให้ผลบอกว่าไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐาน นะครับ ครับ
ก็จะมีการนะครับ เข้มงวดในการปฏิบัติตามมาตรฐานค่ะ

คือไม่รู้ว่าตอนที่การใช้ผ้าก๊อสไปซับเลือดเนี่ย
เป็นหน้าที่ของหมอหรือพยาบาลผู้ช่วยนะ
นะครับยังไงก็ต้องช่วยกันดูนะฮะ